ท่านผู้ชมครับ สืบเนื่องมาจากอีกหนึ่งปัญหาคลาสสิกในสังคมไทย
ซึ่งเราก็เลือกไม่ได้ซะด้วย คือเรื่องเพื่อนบ้านนะฮะ ค่ะ
เพื่อนบ้านดีนี่ก็โหบุญจริงจริงใช่ค่ะนะ
โดยบอกว่ามีเรื่องราวมาขอความช่วยเหลือหน่อยแม่ถูกทำร้ายวัยรุ่นข้างบ้าน
บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายแม่เอามีดฟันหลังไล่กระทืบจนล้มแขนหัก
ขาก็เดินไม่ได้แล้วที่บ้านยังมีเด็กอยู่อีกสองคนนะครับ
ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแจ้งความไปแล้วแต่ตำรวจเงียบ
ให้ลงแต่บันทึกประจำวัน แล้วก็ชี้พิกัดบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้าน
บ้านอักขะหมู่แปดตะบนอักขะอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
คนก่อเหตุก็ยังอารวาสอยู่แถวบ้านนี่แหละตอนนี้กลัวกันไปหมด
แล้วเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วนะฮะ สองปีนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะครับได้เจอกับคนเจ็บนะฮะ
คุณแม่ที่ลูกสาวได้โพสต์เอาไว้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชื่อนางวาสนาแดนดงเมืองอายุห้าสิบสองนะฮะนี่ฮะ ยังบาดเจ็บอยู่เลยนะครับ
ไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่หายดีนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
อยู่ที่บ้านนี่แหละที่ข้างล่างคนก่อเหตุคือนายคำพันธ์พุทธเดช
อายุสามสิบสองนะคนนี้ครับอยู่ดีฮะอยู่ข้างบ้านกันนะครับ
ถือมีดดาบแบบมีดด้ามยาวลักษณะแบบมีดตัดอ้อยอะ
บุกเข้ามาในบ้าน แล้วก็พูดประมาณว่าอยากติดคุกใช่ไหม
วันนี้ตายแน่อะไรประมาณอย่างเงี้ย นะแล้วก็ใช้มีดไล่ฟันเลย
ต้องวิ่งหนีออกมาที่หน้าบ้านแต่ว่าโดนฟันนะฮะ
ครั้งแรกเนี่ยเข้าไหล่ด้านซ้ายนะครับ แถวแผ่นหลังนะครับ
แล้วก็ถูกฟันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่หนีไปถึงหน้าบ้านเพื่อนบ้านนะครับ
โดนแถวแถวเอวนะครับแล้วก็ถูกถีบจนล้ม
แล้วก็เงื้อมีดฟันอีกหลายครั้งนะฮะ
ก็ต้องใช้แขนด้านซ้ายดักเอาไว้นะฮะรับมีดเอาไว้ที่ยังเข้าเฝือกอยู่นะฮะ
เธอก็วิ่งหนีไปจนถึงเพื่อนบ้านนู่นหนีไปสามหลังนะครับ
แล้วเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันเอาไว้นะครับแล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับไปส่งโรงพยาบาล
บาดเจ็บที่แผ่นหลังกับหัวไหล่ข้างซ้ายเนี่ยมีอยู่สองแผลนะครับ
แล้วก็แขนซ้ายท่อนล่างก็หักด้วยนะฮะเพราะว่าเอาไปรับมีด
แบบไหนคือออกทางนี้ว่าได้จะเชื่อลูกหลานก็อดก็ยากออกทางนี้ซื้อกับข้าวก็ยากหาลางมื้อบ่มีสิกิน
ที่ออกสื่อว่าไงคือความยานเขา
แม่ลำบากมาอีกสองปี
ลำบากใส่ชีวิตแบบลำบากที่สุด
ใจ ค่ะ แม่ภูมิใจเรา
เดี๋ยวนึงมันจะแน่ในนี้ไปกรุงเทพเด้
มากวนกันไว้แม่ย่านมันถือดาบมา
ยามมื้อแลงแม่ไปกรุงเทพเลยแม่ย้านคักเลยปะพ่อไว้
ย้านนำลูกนำหลานนำเจ้าของ
เพราะว่าใช้ชีวิตแบบลำบากมาสี่สามปีแล้ว ไม่ใช่แค่วันสองวันนะฮะ สองสามปีแล้ว ค่ะ

ตามคดีไปเลยครับ
เขาคิดว่าเขาสิไปทำลายเขาแล้วคิดว่าเขาสิไปแค้นเขา

ผมมาเป็นหมากัดได้ง่อยครับ

ตอนนั้นพอเห็นยังเนี่ย ก็เห็นตอนล่มแล้วครับ

ผู้ก่อเหตุก็จะดูใช้พันธุ์ผู้ร่มนี่แหละครับ
ผมก็เลยย่อผู้ก่อเหตุไว้

ผมก็เลยย่างน้ำผู้เก็บไป
ว่านี่ผู้ก่อเหตุได้นำไปเฮียนผมพุ่น

ว่าสิเอาแต่มันตายอย่างเดียวตายอย่างเดียวบางหันได้ล่ะ
อ่อนลงยังน้อยอยู่ครับอ่อนลงหลายเติบอยู่ผมมาผม
พอเห็นเหตุการณ์แบบนั้นแล้ว
ตอนนั้นพ่อพ่อมีความรู้สึกจั่งใด ผมก็
ตอนที่ว่าเห็นคนถูกทำร้าย

แต่ผมผันอ้อยผมผันใจดีเด้

บอกว่าใจเย็นใจเย็นผมมาสิ นี่ฮะสอง

โอ้โหมันจะเอามีดมาไล่ฟันเมื่อไหร่นั่นน่ะสิ
นี่เราคุยกับทางญาติของคนก่อเหตุนะฮะ
คนก่อเหตุคือนายคำพันธ์พุทธเดชอายุสามสิบสองนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือนายคำพันธ์นะฮะ
ได้คุยกับน้าสาวของนายคำพันธ์น้าสาวเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้นายคำพันธ์
คนก่อเหตุเนี่ยไปทำงานขับรถบรรทุกรับจ้างที่ชนบุรีแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านได้สักสองปีกว่าแล้วนะ
ก็มารับจ้างทั่วไปตัดอ้อยปลูกมันได้เงินมาก็เอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย
น้าบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน จะใช้สารเสพติด เสพยาเสพติดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
แต่ถ้าดื่มเหล้าเนี่ยอันนี้แน่นะเพราะว่าดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็คลุมคลั่งบ่อยครั้ง
หมอให้ยาทางด้านอาการทางจิตเนี่ยกลับมากินที่บ้าน แต่ก็เหมือนเดิมฮะ ค่ะ
เหมือนกับทุกกรณีก็คือไม่กินยาไม่กินยาแต่ยังกินเหล้า
เดือนนี้แหละ
แล้วก็พอมารู้
ว่าแกสติไม่ดีก็เริ่มพาเข้าโรงพยาบาลเลย
เข้ารักษาโรงพยาบาลนาเรื่อง

มีอาการคุ้มข้างเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใคร

เดินไปวกไปวนมาอย่างนั้นแหละ
เขาไม่พูดกับใครเลยถามก็ไม่พูด
เขาก็มีอาการแล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้
ประมาณห้าเมตรได้ค่ะ

พอแม่เขาเรียกลงมาเขาไม่ลงมา
พอน้าก็เรียกลงมาเขาจะกระโดดลงมา
น้าก็บอกว่าอย่ากระโดดลงมา

ค่อยลงมาแล้วเขาก็ประมาณสิบนาทีเขาถึงลงมา

คือไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะ ทางเรา
ก็แสดงความเสียใจกับเขา
ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่จัดการเลยค่ะ

ครอบครัวใครมีคนมีอาการแบบนี้เนี่ย

คือเขาเอาผิดมาถึงคนที่เป็นพ่อเป็นแม่

ไม่ปล่อยปลาให้เขาไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยฮะ
ล่าสุดตำรวจก็มาควบคุมตัวให้แล้วนะครับ

แล้วก็ข้อหาเรื่องการบุกรุกแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ควบคุมตัวแล้วก็ฝากขังที่ศาล